เอาที่ออกมาจากทางการแถลงของทางสบคก่อนนะครับ
วันนี้นะครับนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศก
แถลงผลประชุมนะครับบอกว่าวันนี้มีการประเมินกันเพราะว่า
ครบสองสัปดาห์แล้วของการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน
พรกรฉุกเฉินที่ออกมาเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีย้ำในที่ประชุมนะครับบอกว่า
เรื่องของการห้ามออกนอกเคหาสถาน
จะยังคงอยู่ในช่วงเวลาเดิมคือสี่ทุ่มถึงตีสี่ของทุกวัน
เดี๋ยวฝ่ายกฎหมายจะไปรวบรวมรายละเอียดต่างเกี่ยวกับอาชีพ
ที่ได้รับการผ่อนผันเพิ่มเติมว่าจะมีอาชีพไหนอีกบ้าง

เพราะตอนนี้มันก็ชัดแล้วแหละว่าอาชีพไหนจำเป็นไม่จำเป็นอย่างไร
ปรากฏว่ามีผู้ฝ่าฝืน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ราย
เป็นผู้ทำผิดออกนอกเคหสถานโดยไม่มีเหตุอันสมควร หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
ไปรวมกลุ่มมั่วสุมในเคหสถานแล้วเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อหนึ่งร้อยสิบสี่ราย
อันนี้ไงที่คือเขาบอกว่าอันนี้ไม่ออกจริง

รวมกลุ่มกันอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ใช่ไงก็เป็นหนึ่งในเหตุผลแหละที่มีการ
งดการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จริง ไม่อย่างนั้นก็นัดกัน เจอกันบ้านนี้นะ
อันนี้ก็ไม่ได้นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่ตักเตือนไปนะครับ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย จับกุมดำเนินคดี หนึ่งพันสองร้อยสี่ รายนะครับ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีนะครับ
จะมีความผิดทั้งตามพรกรฉุกเฉินแล้วก็พรบโรคติดต่อด้วยนะครับ
สำหรับคนที่ฝ่าฝืนเรื่องของเคอร์ฟิลล์
พลตำรวจโทปิยะอุทาโยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้ยังขอความร่วมมือประชาชน
ที่จะเดินทางออกไปต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลสงคราน
คือเขาประกาศเลื่อนวันหยุดสงครานไปแล้ว
ใช่ค่ะก็เลื่อนไปก่อนจนกว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าจะดีขึ้น

ทุกบริษัททำงานหมดเป็นวันทำการ
แต่ว่ากิจการบางอย่างเขาก็ปิดไปแล้วไงใช่ไหม
ทีนี้ก็เลยเกรงว่าช่วงนี้ไม่เดินทางกันก็จริง
แต่พอถึงแบบสงครานไปซะหน่อยดีกว่าไม่ได้นะฮะ
ตำรวจบอกว่ายังไงขอความร่วมมือก่อนอย่าเพิ่งไปนะครับ
เพราะถึงท่านไปบางทีท่านก็เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดของเขา

เพื่อจะได้หยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย

โอ้โหนี่คือภาพสงกรานปีก่อน

นะเพราะว่าดูสิแล้วคนไปอยู่ใกล้กันเนอะ
งานสงกรานสาดน้องสาดน้ำทำกิจกรรมแบบใกล้ชิดกันมากอะ
มันไม่ได้ช่วงนี้อดใจไว้ก่อนนะ
ถึงจะผ่านพ้นไปได้จะมีกันอีกครั้งก็คงต้องมาดูกันว่า
เราควรจะทำแบบไหนไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโรค
แต่เอาเป็นว่าในช่วงเวลานี้สงกรานที่จะถึงนี้
ถ้าไม่ไปไหนก็จริงอยู่ในพื้นที่ที่อยู่
ไม่เดินทางข้ามจังหวัด ออกมา
ไม่ใช่ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วยเอากลางวงกลางวันธรรมดาเนี่ย
เช้าเย็นตั้งจุดสาดน้ำกันได้ไหม

เขางดนะคะงดกิจกรรมสงครานทุกพื้นที่นะคะ

ไม่ว่าจะบอกว่าก็ไม่ได้เคอร์ฟิลล์นี่ออกมาตอนกลางวันก็ไม่ได้นะคะ เล่นกันเองได้ไหมอ่าไม่เกี่ยวกับงานเลย
กันให้ดีนะฮะแต่ออกมาเล่นน้ำในช่วงสาดน้องสาดน้ำช่วงสงกราน

ผมนำเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่าผมเชื่อว่าในทุกจังหวัดนั้น
ไม่มีการจัดงานสงกรานต์แน่นอน การเดินทางนั้น ท่านอาจจะคิดว่า
ถนนโล่งเดินทางสะดวกความจริงไม่สะดวกนะครับ
กว่าจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ผมว่าผ่านด่านไม่น้อยกว่าร้อยด่าน
คือออกมาเล่นน้ำสงครานมารวมกันแล้วสาดน้ำสงครานเนี่ย
ตำรวจบอกว่าไม่ผิดเคอร์ฟิลล์ก็จริงแต่มันผิดพรกรฉุกเฉินคือ
ห้ามรวมตัวมั่วสุมในสถานที่ใดที่อยู่นอกเคหสถาน
แล้วก็อาจจะผิดพรบโรคติดต่อด้วยนะ ซึ่งมันจะก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
อันนี้ไม่ได้มารวมกลุ่มกันแล้วมันอาจจะก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคอันนี้ไม่ได้ ครับ นะคะ